นี้ค่ะกองปราบจับกลุ่มแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้อดีตเคยเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงออนไลน์
เขาก็เปิดเฟซบุ๊กเชิญชวนลูกค้าที่ซื้อข้าวแกงเชิญชวนเพื่อนเชิญชวนคนรู้จัก
ให้มาร่วมเล่นแชร์แล้วก็บอกว่าได้ผลตอบแทนดีมีคนหลงเชื่อเป็นหลักร้อยคนนะคะ
กลายเป็นว่าพอหลงเชื่อไปร่วมเล่นแชร์ด้วยปิดเฟซบุ๊กหนีหายไปเลยอะ
ต้องตามจับตัวกันเนี่ยค่ะมูลค่าความเสียหายกว่ายี่สิบล้านบาทนะคะ
ปราบไปรวบตัวนะคะโดยทางกองปราบมีหมายจับมา
เป็นหมายจับของศาลจังหวัดภูเก็ตนะคะจับตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะ
นางสาวสิริการอายุสี่สิบเอ็ดปีมีหมายจับสองหมายเลยค่ะ
หมายแรกคือข้อหารักทรัพย์และยักยอกทรัพย์หมายที่สองข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
เป็นนายวงแชร์จัดให้มีการเล่นแชร์มากกว่าจำนวนที่กำหนดไว้
และนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นี่นะคะ
เมื่อเดือนมิถุนายนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบคุณผู้ชม
ผู้เสียหายเป็นร้อยรายเลยนะคะแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองภูเก็ต
ว่าถูกผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตแม่ค้าขายข้าวแกงในจังหวัดภูเก็ต
เขาไม่มีหน้าร้านครับเขาเปิดขายทางออนไลน์
แล้วก็ชวนคนที่เป็นลูกค้าชวนเพื่อนชวนคนรู้จักเล่นแชร์ผ่านเฟซบุ๊ก
แล้วก็ปิดเฟซบุ๊กหนีหายไปอะค่ะมูลค่าความเสียหายอย่างที่บอกไปยี่สิบล้านบาทนะคะ
ผู้ต้องหารายนี้สร้างเพจเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าบ้านเววา
แล้วชวนคนมาเล่นแชร์ตั้งวงแชร์หลายวง
หลอกล่อด้วยเงินตอบแทนที่สูงค่ะเขาบอกว่านี่นะ
มีเงินตอบแทนทั้งแบบรายวันรายสองวัน
รายสิบวันรายสิบห้าวันและรายเดือน ครับ
กำหนดเงินต้นนะคะตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนเลยค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ต้องหาเขาก็จ่ายเงินให้ตามปกติ
ลูกแชร์ทุกคนก็ได้เงินตามปกติไปไปมามา
มิถุนายนปีหกศูนย์เริ่มผิดนัดแล้ว

ผู้ต้องหาก็หนีเลยนะคะแล้วก็ก่อเหตุลักษัพ
ก่อเหตุยักยอกทรัพย์ด้วยหนีการประกันตัวด้วย
หลายเรื่องเลยค่ะสำหรับผู้หญิงคนนี้สุดท้ายเนี่ย
ไปทำศัลยกรรมใบหน้า อ๋อเหรอฮะ
เปลี่ยนหน้าตัวเองไปเลยคุณผู้ชมครับแล้วจากเดิมเนี่ยนะ
ดูชื่อนะคะจากที่ชื่อสิริการเปลี่ยนชื่อใหม่
แล้วหนีไปอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งถนนพระบรมราชชนนีแขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพ
เจ้าหน้าที่ตามจนเจอถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชื่อเข้าจับเลยค่ะ
นำหมายสารจังหวัดภูเก็ตไปจับเลยนะคะ
เบื้องต้นในชั้นจับกลุ่มผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
อ้างว่าชดใช้ค่าเสียหายบางส่วนให้กับลูกแชร์ไปแล้ว
แล้วก็ได้มีการเจรจากับผู้เสียหายและลูกแชร์บางส่วนไปแล้ว
ตอนนี้ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่นะคะ
แต่มันมีกฎหมายเรื่องการเล่นแชร์อยู่

แล้วเรื่องการเล่นแชร์ลูกโซ่ลงทุนออนไลน์ลักษณะแบบนี้เนี่ย

ใช่ค่ะถ้าผลตอบแทนมันสูงเกินจริงมันดีเกินจริง

ก็มีคนตกเป็นเหยื่ออยู่ประจำนะครับ